เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีกลับมาติดตามข่าวสารกันต่อนะครับ
คุณอาริยาดูนั่งเรียบร้อยผิดปกตินะฮะ
คุณจะต้องเอามือวางทับซ้ายทับขวาอะไร
ฉันพยายามทำให้เรียบร้อย โอ้โห

ถามคุณผู้ชมดีกว่าว่าคุณผู้ชมนั่งขัดสมาธิที่ไหนได้บ้าง
แน่นั่งในห้องพระ

หรือว่าบางคนบอกก็ฉันจะอยากนั่งบางที
ฉันก็เมื่อยฉันก็นั่งยกขาขึ้นมานั่งขัดสมาธิ

ในที่ที่ เหมาะสม แล้วกัน เออแต่ อ่านข่าวแบบนี้ไม่ ได้ อ่านข่าวอย่างเงี้ยไม่ได้ ตอนนี้ ไม่ได้
คุณผู้ชมเรื่องนี้ที่เอามาพูดกันเพราะอะไรรู้ไหมครับคุณ
มันมีดราม่าในโลกโซเชียลนะครับเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาเอาภาพของผู้หญิงที่เขานั่งขัดสมาธิ
อยู่ที่นั่งของโต๊ะอาหารในห้างเนี่ยนะครับ
เอามาโพสต์แล้วก็เหมือนด่าทอตำหนิว่า
โอ้โห เรื่องของมารยาทเรื่องของราคาคุณตกทันที
ถ้าคุณนั่งแบบนี้นะถ้าพ่อแม่ไม่สอนผมสอนให้นะครับ

เพราะว่าโซเชียลมีการแชร์รูปหญิงสาวที่นั่งขัดสมาธิ

ระบุข้อความแบบนี้อ่านแล้วก็ถอดคำพูดเลย

อยากจะบอกทุกท่านโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีทั้งหลาย
ไม่ว่าคุณจะสวยรวยหรือหน้าที่การงานดีแค่ไหน
การนั่งขัดสมาธิบนที่นั่งโต๊ะอาหารโดยเฉพาะตามห้าง
ไม่ควรทำอย่างยิ่งมันไม่สุภาพ

มารยาทเบื้องต้นบนโต๊ะอาหารนะครับอย่าทำ
ไม่รวยไม่จำเป็นต้องทำตัวให้จนตาม
คุณสมบัติผู้ดีควรมีติดตัวไว้ในทุกคน
ไม่เกี่ยวกับฐานะมันคือการเคารพตนเองและผู้อื่น
ที่สำคัญรายละเอียดเล็กน้อยแบบนี้ใส่ใจกันสักนิด
แฮชแท็กถ้าพ่อแม่ไม่สอนผมสอนให้นะครับ
แล้วก็แชร์กันในวงกว้างในโลกโซเชียลเลยนะฮะ

เขาก็เอามาลงเอามาโพสต์ถึงเรื่องดังกล่าว
บอกว่าคนถ่ายภาพของผู้หญิงคนนี้แล้วเอามาลงแบบนี้
คุณไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคลเลย
ไอ้คนโพสต์เนี่ยนะฮะแล้วจะไปยุ่งอะไรกับเขานะครับ
สาวนั่งขัดสมาร์ทบนเก้าอี้ในร้านอาหารก็เรื่องของเขานะ
อันนี้มันเรื่องส่วนตัวจะนั่งยังไงก็ได้
ขอให้ไม่เปิดหวอก็โอเคแล้วอะไรแบบนี้

แล้วทีนี้นะฮะเนี่ยเรื่องนี้พอคนโพสต์เนี่ย
เขาโพสต์ในโลกโซเชียลของเขาและมันกลายเป็นสาธารณะ
คนก็ไปด่าทอคนโพสต์เยอะมากเลยคุณ
ว่าจะไปยุ่งอะไรกับเขาเขาอาจจะเมื่อยเขาอาจจะเหนื่อย
เขาอาจจะล้าเขาก็นั่งขัดสมาธิได้ไม่เห็นเป็นอะไรเลย

คือบางทีก็พูดออกอากาศไม่ได้
เพราะคนเข้าไปตำหนิคนโพสต์เยอะเลย

คุณจะไปยุ่งอะไรกับเขานั่นมันสิทธิส่วนบุคคลของเขา

จริงดิฉันมองภาพนี้ตอนแรกไม่รู้เลยว่านั่งขัดสมาธิ
ก็แบบเหรอตรงไหนคือมันอาจจะไม่ได้เห็นเท้าแบบว่าชัดเจน
คือผู้หญิงคนนี้เธอก็ใส่กางเกง
อาจจะแบบไม่ใช่กระโปรงแล้วแบบโป๊หรืออะไร
ก็เลยนั่งขัดสมาธิแบบสะดวกคิดว่าไม่ได้โป๊อะไร
แล้วมันก็คืออยู่ใต้โต๊ะพื้นที่ที่ไม่ได้สังเกตเห็นง่าย
ใช่กระแสมันตีกลับไปที่คนโพสต์นะครับ
ทีมข่าวของเราก็สอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นจากคนโพสต์
คนโพสต์ก็คือคุณต้นคนนี้นะฮะเขาก็ยอมนะ
นี่ไงบอกว่าถ่ายหน้าได้เลยเพราะว่าแบบผมยินดีเปิดหน้า
เพราะว่าเขาขอโทษผ่านทางไลฟ์ไปแล้วสเต็ปหนึ่งด้วย
คือเขาขอโทษผ่านโลกโซเชียลแล้วเหมือนกันไลฟ์ของเขาเหมือนกัน
แล้วก็พิมพ์ข้อความขอโทษเหมือนกันนะครับ
เขาเปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าเขาเองนี่
มีทัศนคติส่วนตัวที่ไม่ชอบเห็นคนนั่งขัดสมาธิ
ตามร้านอาหารที่เป็นส่วนรวมนะบอกแบบนี้
เพราะดูเป็นการไม่ให้เกียรติกับสถานที่แล้วก็ไม่ให้เกียรติกับผู้อื่น
กระทั่งเมื่อวานนี้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งขัดสมาธิในร้านอาหาร
ก็เลยถ่ายรูปแต่ไม่ได้ถ่ายให้เห็นหน้านะ
เขาบอกแบบนี้โดยไม่ทันคาดคิด
มันพลาดตรงที่ว่าเปิดเป็นสาธารณะ
มีคนนำเรื่องนี้ไปแชร์ต่อและเกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้น
เมื่อรู้ตัวก็ตกใจครับรีบแก้ไขโพสต์
แล้วก็ทักข้อความไปหาผู้หญิงที่คิดว่าเป็นผู้หญิงที่ถ่ายภาพมา
เพื่อขอโทษแล้วก็ออกมาไลฟ์สดขอโทษทางโซเชียลด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องขอโทษหญิงสาวที่ถูกพาดพิงและสังคม

ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดเป็นกระแสดราม่า
ยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองนะครับเรา
หลายคนฟังเขาไลฟ์สดไปแล้ว
ทีนี้เราฟังเขาขอโทษ
ผ่านจากที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเราไปสัมภาษณ์ดีกว่านะฮะ
ส่วนตัวเรามองว่ามันไม่ใช่วัฒนธรรม
ของขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะครับ
สมมุติคุณเดินทางไปร้านอาหารต่างประเทศ
ที่ต่างประเทศอาจจะไม่ได้ร้านหรูหลานะครับ
ไปทานแล้วถ้าเกิดไปนั่งยกอย่างนี้อะไรอย่างนี้

ผมไม่ได้ไปเหยียดเพศหญิงหรือเพศใดอย่างที่ผมบอก
เพราะว่าตอนนั้นความเห็นส่วนตัวของเราก็คือท่านั่งนี้
ไม่ว่ากับทุกเพศไหนก็ตาม
มันก็เป็นท่านั่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ
แต่แต่อันนี้มันก็คือเหมือนกับเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาและมันก็เป็นทัศนคติส่วนตัวของผม
ซึ่งผมดันไปโพสต์ ให้มันออกมาเป็นในรูปแบบของสาธารณะ
เรื่องมันก็เลยลามไปกระทบกับคนอื่นหลายคน
แล้วก็ด้วยคำพูดอย่างที่ผมบอกด้วยคำพูดที่มันไม่เหมาะสม
ฟังดูแล้วมันมีการดึงคุณพ่อคุณแม่เขามา
เราก็อยากจะขอโทษแทนของคุณพ่อคุณแม่เขาอะครับ
ครอบครัวของผู้ที่คนที่อยู่ในภาพ
ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าน้องเขาชื่ออะไรอะไรอย่างนี้
แต่เราก็ฝากขอโทษไว้ในที่นี้นะครับ
นี่ค่ะเขาก็ขอโทษหลักคือขอโทษสามกลุ่ม
หนึ่งคือคนที่เห็นโพสต์กับสองคือกลุ่มสุภาพสตรี
เขาบอกนะว่าไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกเพศ
เพราะว่าตอนเขาโพสต์เนี่ยโอ้โหผู้หญิงเข้าไปด่ากระหน่ำด่าเขาเยอะเลย
บอกว่าทำไมล่ะคุณเป็นผู้หญิงฉันก็นั่งแบบนี้ได้
ฉันเมื่อยฉันเหนื่อยแต่ฉันล้าบางทีฉันก็อยากนั่งแบบนี้สบาย
ใช่แล้วก็กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่สามคือน้องคนนี้เนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คนรอบข้างผมได้รับความเดือดร้อน

ตัวเขาเนี่ยนะหลังจากที่เรื่องมันแชร์ไป
เขาบอกว่าเขาต้องนั่งตอบข้อความคุณตั้งแต่สามทุ่มจนถึงตีสามยังตอบไม่หมด
แล้วคนก็บอกว่าทำไมต้องวาดรุนแรงขนาดนี้
เขาก็ยอมรับว่าตัวผมเป็นคนตรงไปตรงมา
เป็นคนปากไม่ค่อยดีอาจจะคิดน้อยไปหน่อย
เรื่องนี้เป็นบทเรียนสำหรับผม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์บอกว่า
คุณมีสิทธิ์อะไรถ่ายภาพคนอื่นแล้วมาลงในเฟซบุ๊ก
แล้วก็แชร์แบบนี้มันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่านะครับ
เรื่องนี้ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับทนายคลายทุกข์
บอกว่าหญิงสาวที่ปรากฏในภาพ
ทั้งที่ถ้าเห็นหน้าก็ตามหรือไม่เห็นหน้าก็ตาม
สามารถฟ้องร้องคนโพสต์ได้
เนื่องจากการกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
โดยการแอบถ่ายแล้วก็โพสต์ทางโลกสาธารณะนะครับ

เป็นเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับความอับอายหรือความเดือดร้อนได้
และยิ่งเป็นการนำไปโพสต์ในโซเชียล
ถือว่ามีความผิดข้อหามินประมาทโดยการโฆษณามีโทษจำคุก สอง ปีด้วยนะครับ
แม่กลายเป็นเรื่องจนได้นะฮะเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับคนอื่นด้วย
บางทีเราอยากจะโพสต์อยากจะแชร์อะไร
เห็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าพื้นที่โซเชียลมันไม่ส่วนตัว